ครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม แล้วอีกไม่กี่วันก็ถึงวันแห่งความหวังนะครับ
คุณผู้ชมนะฮะคนที่เขาได้โชคงวดที่ผ่านมาก็ยังคงไปแก้บนกันอยู่นะฮะ
แล้วก็ไปขอโชคลาภในงวดถัดไปด้วยครับอ่าที่แรกผมพาไปที่จังหวัดแพร่กันก่อน
คุณผู้ชมครับชาวบ้านที่นี่เขาพากันไปขอโชคลาภกันนะฮะ
เป็นหมู่บ้านพันเชิงตำบลช่อแห่อำเภอเมืองจังหวัดแพร่ครับ
ทำพิธีเลี้ยงผีเจ้าบ้านที่บริเวณศาลภายในวัดพันเชิงครับ
เมื่อวานนี้ตรงกับวันขึ้นสิบเอ็ดค่ำเดือนหกนะฮะ
เขาบอกว่าเป็นวันฮาโลวีนของคนเมืองและหลายหมู่บ้านในจังหวัดแพร่
ก็จัดพิธีการเลี้ยงผีเจ้าบ้านกันนะครับ
นางราตรีอุดมกิจอายุห้าสิบเก้าปีเป็นชาวบ้านในพื้นที่บอกว่า
ได้จัดหาหัวหมูดอกไม้ทูบเทียนพร้อมกับผลไม้น้ำหวานต่าง
ทำเครื่องเส้นไหว้เพื่อให้ผีบ้านช่วยปกปักคุ้มครองทุกคนในหมู่บ้าน
ส่วนตัวก็เลยถือโอกาสนี้ครับร่วมทำบุญนะเพื่อแก้บนผีเจ้าบ้านด้วย
เลขเด็ดนะอันนี้ในฝันนะให้ซื้อ

เธอได้ไปทำความสะอาดที่บริเวณศาลแห่งนี้
ส่วนที่วัดโบดราชศรัทธาอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองครับ
มีชาวบ้านจ้างละครชาตรีมาแสดงแก้บน

กับสร้อยสุดาอายุกว่าหนึ่งร้อยปี
ซึ่งยืนต้นตายพลายตกน้ำมันซะด้วย

ชาวบ้านเล่าบอกว่าเมื่องวดที่ผ่านมานะครับ
แม่ย่าได้เข้าแฝงร่างของหญิงอายุสามสิบเอ็ดปี
ที่มีที่มาไหว้ขอโชคลาภนะฮะ
จนทำให้งวดนั้นถูกงวดที่แล้วถูกกันทั่วหน้าเลย

หญิงคนเดิมก็แวะมาขอโชคลาภอีกแล้วก็ถูกแฝงร่างอีกนะครับ
แสดงอาการปรบมือชอบใจแบบเมื่อสักครู่นะ
แล้วก็บอกว่าชอบจังเลยชุดไทยที่ชาวบ้านเอามาแก้บนเนี่ย
แล้วยังทำท่าไร่รำตามจังหวะดนตรีปีภาษด้วย
จากนั้นก็ตะโกนบอกเลขอีกแต่ผมตะโกนไม่ได้ครับคุณผู้ชมครับ
เพื่อให้ชาวบ้านเนี่ยเอาไปเสี่ยงดวงกันในงวดนี้ครับ
ชาวบ้านก็หัวเราะกันไปฮ่าฮ่าฮ่า

ที่ไหนดีอะ ไปกันที่วัดหนองขานาง นครสวรรค์
นี่แหละค่ะบรรยากาศก็คึกคักนะคะ
เต็มไปด้วยชาวบ้านแล้วก็นักเสี่ยงโชค
ไปไหว้ขอโชคขอลาบจากรูปหล่อไอ้ไข่
พร้อมกับขอเลขเด็ดขอจากไหนที่เนี่ย
ขอจากด้วยการล้วงลูกปิงปองค่ะ
โชว์สักขนาดนั้นก็เห็นสักขนาดนี้แหละค่ะ
นอกจากนี้ชาวบ้านบางส่วนก็นำเครื่องเส้นไหว้ไปแก้บนไอ้ไข่
หลังจากที่ดวงดีถูกรางวัลงวดที่ผ่านมา
พร้อมทั้งมีการจุดประทัด สองหมื่นเจ็ดพัน นัด
พอจุดประทัดเสร็จปุ๊บเขาก็ดูอะไรอะ

เพื่อที่จะเอาไปเสี่ยงทายในงวดต่อไปนั่นแหละจ้ะ อืมโอ้เยอะจังเลยนะฮะเอา
ไม่ต่างจากที่สารเพียงตาครับปู่ขุนเดชขุนจันทร์
อยู่ที่บ้านโคกสว่างตะบนย่านบุรีอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
หลังจากงวดที่ผ่านมาถูกรางวัลกันทั่วหน้าทีเดียว
บางคนก็รับทรัพย์นับแสนบาท

ขณะที่อาจารย์เริงร่างทรงชื่อดังของหมู่บ้านโคกสว่างคนเดิมนี่แหละครับ
ทำพิธีขอเลขเด็ดพร้อมแต่งชุดไทยประยุกต์มาเป็นครั้งแรก

ไปส่องนี่อะดูขันน้ำมนต์ของ
โอ้โหชัดเจนทีเดียวนะฮะ

คุณผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย
เป็นความเชื่อสู่บุคคลนะครับ